ครอบครัวนี้ต้องรออยู่ที่บ้านหลายวัน
ทำไมต้องรอให้เขาโพสต์ผ่านโซเชียลขอความช่วยเหลือ
ถึงจะมีคนเห็นและไปรับตัวไปรักษา
ครอบครัวนี้เขารออยู่สี่วันคุณผู้ชมพ่อแม่ลูก เนี่ย
แล้วเปรียบเทียบกับข่าวเมื่อกี้ มันชัดมันชัดเหลือเกิน ค่ะ

ก็ในทวิตเตอร์เขาเอาภาพนี้ไปคัดชน
ตัดชนกันกับกรณีของคุณแสน
แหละครับนั่นแหละฮะคุณผู้ชมก็ลองดูเอาละกันนะ
ครอบครัวนี้ก็มีภาพของพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวสองคน
ที่รอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วย
เพื่อส่งไป รักษาเรื่องของโควิด๑๙
ระบุข้อความว่า สี่ วันแล้วยังไม่มีใครมารับสู้
สั้นแบบนี้สะท้อนสังคมได้ดีมาก

หลังจากโพสต์ไปไม่นานนะฮะชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์
แชร์เยอะมากเลยจนจนมีการนำเสนอข่าวนี้แหละนะฮะ

ระบุข้อความว่าเคสนี้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวน่าจะติดต่อไปทางครอบครัวของเขา
ทางเพจยังได้ให้ชาวเน็ตช่วยการเรียกร้อง
หน่วยงานของรัฐแก้ปัญหานี้
เรื่องของการรับตัวผู้ป่วยไปรักษา

มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะ

ก็มีการออกมาอัพข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการรักษานะครับ
แต่ก็มีพี่กำลังช่วยประสานให้อยู่

แล้วก็ลงเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แบบนี้
ก็หวังว่าจะได้รับตัวไปรักษาโดยเร็วที่สุด
ปัญหานี้ท่านนายกโพสต์ไปเมื่อวาน

พอตรวจเจอคนเป็นแล้วไม่ยอมส่งต่อไปยังโรงพยาบาล

เตียงให้กับผู้ป่วยเหล่านี้ท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบแก้ปัญหาตรงนี้เพราะมีผู้ตกค้างอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับ
ถึงแม้นายกจะโพสต์อย่างนั้นก็ตามแต่ก็มีคนที่เขาพอมีกำลังบ้างเขาออกมาเป็นตัวกลางในการหาเตียงให้คุณผู้ชม
และช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถเต็มความสามารถเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้เข้าถึงการรักษาครับ
มีคนแชร์ไปโอ้โหเยอะมากนะครับคุณผู้ชม
ใครที่ยังไม่มีช่องทางต่างในการเข้าถึงเตียงรักษาก็ติดต่อไปได้นะครับ
หรือว่าหน่วยงานของรัฐถ้าคุณเห็นแล้วจะตั้งอะไรขึ้นมาเพื่อให้คนที่ยังไม่มีเตียง เข้าถึงเตียงก็ตามทีก็รีบทำแล้วกัน นะครับ ค่ะ อ่า